ที่เรื่องของวัยรุ่นสองคนค่ะบุกทำร้ายเจ้าของบ้านเช่า
เป็นอดีตนายกอบตด้วยนะคะตอนนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีเนี่ยนะคะ
และสองคนเขาไปรุมทำร้ายเจ้าของบ้านเช่าทำไม
ก็เพราะว่าเจ้าของบ้านเช่าไปทวงเงิน ไม่มีไม่หนีไม่จ่ายไม่ให้
ไม่ประณีประนอมอะไรทั้งนั้นฟาดเข้าไปเลย
เจ้าของบ้านเช่าเนี่ยบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ
อาสากู้ภัยร่วมกระตันยูเร่งนำตัวนายมณิษฐ์ประวงดีอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
เป็นอดีตนายกอบตโคกรวดออกมาจากบ้านพักนะคะ
อยู่ที่ตำบลโคกรวดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายก

เพราะว่านายมณิษฐ์เนี่ยถูกวัยรุ่นสองคนที่มาเช่าห้องพักรุมทำร้ายร่างกาย
หลังเข้าไปทวงค่าเช่าที่ค้างอยู่ตั้งแต่เดือน
ฟังนะคะค้างตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีก่อน
ฟรีมาจะเกือบปีแล้วนะสิบเดือนเข้าไปแล้วนะ
อดีตนายกอบตซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน
ก็เลยถูกรุมทำร้ายร่างกายบาดเจ็บตามใบหน้าตามศีรษะอาการสาหัสเลยนะคะ
ตำรวจสอบถามพยานในที่เกิดเหตุทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยหนึ่งในวัยรุ่น
เห็นว่าเดินมาด่านายบานิษฐ์ก็คือเจ้าของห้องเช่า

ตัวเองก็เข้าไปห้ามนะจากนั้นแยกออกกันไป
แต่วัยรุ่นอีกคนเดินตามมาค่ะ
พยานเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ไปตามคนแถวนั้นมาช่วยห้าม
เนื่องจากสงสารนายมณิษฐ์อายุมากแล้วตั้งเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะ
ไม่มีแรงที่จะไปสู้วัยรุ่นสองคน
อดีตนายกอบตโคกรวดที่ถูกรุมทำร้ายร่างกายบอกว่า
ไม่เคยมีเรื่องกับวัยรุ่นที่มาเช่าบ้านพักของตัวเองสองคนนี้มาก่อน
แต่ผู้ที่มาทำร้ายเป็นคนที่มาเช่าอยู่ที่บ้านตัวเอง

ก็เลยตัดสินใจเข้าไปทวงถามจึงถูกทำร้ายร่างกายค่ะ
มันก็รุมกระทืบตีเราเลือด
ก่อนหน้านี้เคยมีเรื่องกันไหมครับ ไม่เคยมี เพราะเขาเช่าบ้านเราอยู่เขาไม่เคยให้ค่าเช่าบ้านเลยคือคือ
คือไปทวงเงินค่าเช่าแล้วเขาเขาโมโหทำร้ายเขา
แล้วเรารู้ชื่อรู้อะไรเขาหมดเนอะ
แม่มันแต่ว่าชื่อตัวมันผมไม่รู้ไง

ก็ทีแรกเขาก็คว้าขวานแต่แต่ว่าผมมาทันพอดี
แล้วเขาก็ตอนผมมาเขาทุบทุบเอาทุบเอาแล้วแล้วก็คว้าขวานแต่ผมคว้าคว้าขวานทันเขาพอดี
ถ้าไม่แกคงก็เสียชีวิตแล้ว
เพื่อนบ้านเข้ามาช่วยได้ทันนะเพื่อนบ้านบอกว่าเนี่ย
รุมทำร้ายร่างกายอยู่พักนึงแล้วนะ
และแถมเอาขวานเกือบจะจามแล้วอะ อ๋อเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้วนะคะแต่ว่าช่วยได้ทันพอดีนะคะ
แต่ว่าหน้าตานี่ปูดบวมเลยนะคะตำรวจเนี่ยเดินทางไปที่บ้านเช่า
เจอผู้ก่อเหตุหนึ่งคนชื่อว่านายสุรัตน์มาลาคนนี้
ที่นั่งอยู่เมื่อสักครู่นี้นะคะอายุยี่สิบเจ็ดปี
เอาตัวออกมาจากบ้านพักเลยค่ะและเตรียมจะเชิญตัวผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคน
ซึ่งตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหนนะคะหลบหนีไปนะคะ
มาสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ